รวมไปถึงพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรด้วย
ที่สำคัญเราก็จะได้สินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพมาบริโภคกันด้วย

สำหรับใครที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วไม่ถูกรางวัล
บางคนอาจจะบอกว่าไม่รู้ว่าจะนำสลากเก่าไปทำอะไร
วันนี้เรามีไอเดียเจ๋งมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ
โดยนำกลับมาออกแบบและสร้างสรรค์ให้ดูแปลกตาสวยงามมากยิ่งขึ้น

ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล
ถูกนำมาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่าง
เช่นเก้าอี้เปเปอร์มาเช่พัดกล่องกระดาษชำระ
กระปุกออมสินดอกไม้จันทร์และกระทง
ทั้งหมดนี้รังสรรค์ออกมาได้อย่างสวยงามประนีต
ฝีมือคนไข้สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา

หลังได้รับบริจาควัสดุเหลือใช้
รวมไปถึงสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ใช้แล้ว
สลากินแบ่งรัฐบาลที่ได้รับบริจาคมา

ลวดลายเพื่อความสวยงาม
แล้วนำไปติดบนผลิตภัณฑ์ประเภทต่างๆ
โดยผู้ประดิษฐ์จะช่วยกันทำองค์ประกอบของผลิตภัณฑ์ตามความถนัด
เมื่อนำมาประกอบกันเป็นรูปร่าง
จึงออกมาอย่างสวยงามประนีต

สามารถใช้งานได้จริงอย่างเช่น
เก้าอี้ก็สามารถนั่งได้จริง รับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
อย่างแรกนะคะตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล

แล้วก็สามารถเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างได้หลากหลาย
เพราะว่าหนึ่งมีลวดลายที่สวยงามนะคะแล้วก็
แล้วก็เรามีมีเยอะเนาะอันที่สองแล้วก็
แล้วก็มันสามารถดัดแปลงมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายแบบนะคะ
ว่าจะเอามาพับหรือว่าตัดเอามาแปะนะคะ

เขามีทักษะในการทำกิจกรรมกี่ขั้นตอนนะคะ
เราก็จะวิเคราะห์กิจกรรมในการทำผลิตภัณฑ์จากลอตเตอรี่เนี่ย
เป็นขั้นตอนย่อยก็คือ
เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนง่าย หนึ่งถึงสอง ขั้นตอน
จนถึงขั้นตอนซับซ้อนยาก สี่ห้า ขั้นตอนนะคะ
ถ้าเขามีระดับความสามารถหรือว่า
สิ่งไหนที่เขาต้องพัฒนาอยู่ในระดับไหน
เราก็จะให้เขาทำในระดับนั้น
แล้วก็แปะหรือว่าหรือว่าการพับพัดลอตเตอรี่

มันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป
ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ป่วยอีกทีหนึ่งค่ะ

ที่ทำจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
ยังสามารถเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์
เนื่องจากจะนำไปจำหน่ายที่ร้านเพื่อนหลังคาแดง
ซึ่งเป็นร้านค้าภายในของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาอีกด้วย

แน่นด้วยคุณภาพและรูปแบบที่ดีไซน์ออกมา
ได้อย่างแปลกตาไม่เหมือนใคร

ถ้าตามเทศกาลเราจะผลิตเป็นลักษณะของกระทงออกมาด้วย

แล้วก็ตัวของเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลของเราเอง
นะคะก็คือมาร่วมอุดหนุนเนาะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนไข้สามารถรับตัวกระดาษลอตเตอรี่ของเรา
กลับไปทำที่บ้านแล้วเอามาส่งเป็นผลงาน
แล้วเราก็มีค่าตอบแทนเล็กน้อยเพื่อเป็นแรงจูงใจ
ให้เขาให้เขาอยากทำกิจกรรมถึงเป็นอาชีพได้เลยนะคะ

ไม่ว่าจะนอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์กระทงแล้วเนี่ย
เรื่องของพัดนะคะพัดก็ขายดี
เวลาเราไปออกร้านต่างๆเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆค่ะ
สดุที่ไม่ใช้แล้วหากนำมาสร้างสรรค์ให้สวยงาม
ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้
แถมยังได้ของใช้อันใหม่

ดีกว่าทิ้งไว้โดยไม่นำมาใช้ประโยชน์ต่อ
ที่สำคัญยังสามารถช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน